กลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุกกันอีกครั้งครับ
เรากำลังอยู่ในช่วงอบตขอปรุง
กับการแข่งขันทำเมนูกระบองจ่อห้าดาว
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้มะละกอกันกลับมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราจะรออะไรกันล่ะครับพี่ลิง
มาเลยมาแล้วนะครับโอ้โหนี่นะฮะอ่า
เป็นไงกันบ้างวิบัติไหมที่ไปหามา
โอ้ยเหนื่อยใช้ได้เลยนะคะ นี่คือลงทุนปีนขึ้นไปเก็บเองเลยนะพี่ลิง
โอเคพร้อมที่จะทำไหมครับค่ะ
เชิญเตรียมตัวด้านหลังเลยนะ ครับเอาละครับ มาเลยค่ะเตรียมตัวเลยค่ะแม่
ติกาการแข่งขันของเราในวันนี้กับโจทย์ที่มีชื่อว่ากระบองจ่อห้าดาว
ให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมช่วยกันรังสรรค์อาหารทานเล่นเมนูบ้านอย่างกระบองจ่อ
ให้มีรสชาติอร่อยนัวลงตัวเป็นที่สุด
ซึ่งคณะกรรมการของเราในวันนี้ได้แก่
คุณคณิตจิตเจริญทวีโชคผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบ่อ
คุณธวัชชัยบุญเจริญประหลัดอำเภอสวนพึ่ง
และน้องใบเฟิร์นพัศกรสาวสวยรวยอารมณ์ขัน
ที่วันนี้นอกจากจะมาเป็นกรรมการแล้วเนี่ย
ยังจะมาช่วยรังสรรคเมนูพิเศษในวันนี้
ให้กับชาวบ้านทั้งสองทีมอีกด้วยนะฮะ

ลุยเลย ค่ะ เอาล่ะ สองทีมลุยเลยเอา แล้ว
ปอกเลยปอกเลย
พี่ลิงคะดูทางสีส้มนะเขาจะใช้พริกแก
เป็นพริกแกงผสมลงไป
เนื้อแป้งที่ได้มันก็จะออกรสชาติแบบเผ็ดๆแซ่บๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ลงแล้วนะฮะสำหรับทีมสี ส้มนะครับลงแล้วนะฮะ ส้ม
แม่คะเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ ภาษามอญ

อาจาด อาจาดนะคะ ซึ่งก็แปลว่ากระบองต่อ

ทางด้านนี้เขาเป็นชิ้นนะฮะ

แบบหนึ่ง โอ้ยตายตายตาย ช่วยแล้วช่วยแล้วต้องเร่งมือหน่อยแล้วพี่เฟิร์นช่วยหน่อย อันนี้คล้ายๆเฟรนช์ฟราย ฮะ ใช่
ในขณะที่พี่ลิงของเรากำลังลุ้นแม่
แม่ทำกระบองจ่อห้าดาวครับ
น้องเฟิร์นของเราเนี่ยก็ได้โอกาสแกล้งพี่ลิงแบบนี้นี่แหละครับ
แบบดีๆอะ ดีๆ

เขาเริ่มทำอะไรแล้วครับ
ปรุงน้ำจิ้มปรุงน้ำจิ้ม ปรุงน้ำจิ้มแล้ว
พี่ลิงถ้าสังเกตดูวัตถุดิบนะเขาไม่ใช้น้ำตาลนะคะทีมเนี้ย

ไม่มีค่ะเราใช้ให้มันหวานกับธรรมชาติวัตถุดิบค่ะ
ทีมสีส้มทำน้ำจิ้มแล้วค่ะพี่ลิงมาดูหน่อยเร็ว
สีส้มนะฮะเริ่มปูนน้ำจิ้มแล้วนะฮะเป็นแบบน้ำใสนะหมายถึงว่าไม่เหนียวมากไม่ข้นมาก
จิ้มพอจุ่มแล้วก็ติดพอดีค่ะ อ๋ อ จุ่มแล้วก็ติดพอดี จุ่มแล้วก็ ติดพอดี เอ
จะหมดเวลาแล้วนะคะ เร่งมือกันหน่อยเร็ว หมดเวลา หมดเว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

ที่ดูธรรมดาธรรมดาครับจะทำออกมาได้ไฮโซ
ตั้งใจทำกันสุดแบบนี้เนี่ยจะให้เสิร์ฟธรรมดาก็กะไรอยู่
เราเลยเพิ่มความสนุกด้วยการให้ทั้งสองทีมเนี่ยเป่ายิ่งฉุบ
เลือกคนเทิร์นหัวเสิร์ฟแบบนี้นี่เองล่ะครับเฮ้ยหวาดเสียว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
โอเคแพ้นะครับ
ทีมสีฟ้าเลือกก่อน แม่ แม่ไปไหนอะแม่ แพ้

เขาลืมไปว่าเขาแพ้ อานาไม่เป็นไรแม่เออ

ทีม สีฟ้า เลือกก่อนครับ ให้ เลือกก่อน
จะให้ท่านใดเป็นคนไปเสิร์ฟ

คุณพี่ผ้าขนหนูส้มนะครับ อา ฉะนั้น แน่นอนคุณพี่ต้องเอาเพื่อนไป อ่าผ้าขนหนูสีส้ม่ สาว กว่า

และตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้ตัวแทนชาวมอน
ที่จะมาเสิร์ฟกระบองเจาะกันแล้วล่ะครับ
ว่าแต่การเสิร์ฟแบบชาวมอนจะเป็นยังไง
ถ้าอยากรู้เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ

พี่สาวคนเมื่อกี้เนี่ยเดินยังลุ้นแทบแย่เลยล่ะครับ
แล้วนี่เป็นคุณแม่แถมมีแก้วสูงกว่าทีมเมื่อกี้นี้อีก

เชิ ญ เชิญ เลยค่ะ
ไวมากเดินไวมาก ไม่หลุดนะ ทำได้ไงอะแม่ เต้น หน่อยเต้น หน่อย โอ๊ย เต้นได้ไหมเต้นเต้นเต้นเต้น เลยเต้นข้างล่างอย่าเพิ่งวางเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดแต่ละสีไม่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

น้ำจิ้มเนี่ยเราคุ้นเคยมากเวลาเราไปรับประทานพวกเนื้อกระทะหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย

รสชาติก็แบบดั้งเดิมนะครับก็ คือ เอ่อมีทอดแต่ไม่ใส่พริกนะ ครับ อ่า แล้วก็มีน้ำจิ้มนะครับที่รสชาติออกแซ่บหน่อยค่ะ ครับค่ะ ไม่ใส่ พริก
ถ้ารสชาติเป็นแบบดั้งเดิมมากกลัวจะกินไม่ได้ เพราะทำมาใหม่สามรอบแล้ว เออ
ไม่ใช่ดั้งอย่างนั้นดั้งนี้คือของเราคือเสริมอันนี้ดั้งเดิมหมายถึงว่า แบบ เดิมๆนะครับผมอะ เออบอก ออกสื่อเลยครับ ผม
ไปถึงท่านปลัดอาวุโสครับ
รสชาติก็นุ่มดีนะครับ ครับ นุ่มดี
แล้วก็น้ำจิ้มนี่ออกจากแก่สมุนไพรไปนิด
น้ำจิ้มแก่ น้ำจิ้ม แก่ อ๋ อ อ่ นะครับ เข้มข้นพูดง่ายๆว่าสมุนไพร ค่อนข้างเข้ม ข้น สูงวัย เข้มข้น อ๋อ
ต้องรอยังไม่พูดอะไรมาก ต้องรอ ต้อง รออีกสัก นิดนึง ใช้ได้ดีเลยนะต้องรอชิมสีส้ม
เชิญชิมสีส้มครับ เออ ใช่เป็นเต้าหู้ทอดผัก ทอดพวกนั้นนะคะ
เผือกมัน อ่า ท่านปลัดอาวุโส
รสชาติก็น้ำจิ้มออกหวานมีมันถั่วด้วย
และที่สำคัญคือกรอบ รสชาติดีทีเดียวกรอบนะครับ
รสชาติดี มาที่ท่าน อาจารย์ครับอาจารย์
ครับรสชาติก็ น้ำจิ้มก็ออกรสหวานนิดนึงนะครับ
ก็ถูกห่อแล้วก็มีการจัดวางแล้วก็ทอดอย่างสวยงาม

ตัวที่เขาทำเป็นมะละกอเนี่ยเขา ปรุงรสเข้าไปด้วยในแป้งอืม
เขาปรุงรสเข้าไปในแป้งมันเลยทำให้เกิดมีรสชาติ
พอตัวเส้นมะละกอที่มีรสชาติมาบวกกับน้ำจิ้มที่มีความหวาน

เอาละ ต้องมาตัดสินท่านจะยกให้ใครสีส้มหรือสีฟ้า
พร้อมแล้ววางไมค์ยกพร้อมกันนะครับ
และสีที่ชนะ ได้แก่
สี สีอะไรลูกสีอะไร คะ สีอะไร ส้มหรือ ฟ้า ส้มหรือ ฟ้า สี อะไร ส้ม ฟ้า ส้ม ฟ้า สี พร้อมแล้ว ยกครับ สีส้ม
และผู้ชนะในเมนูกระบองเจาะห้าดาวก็คือทีมสีส้มนั่นเองล่ะครับ
แม่ทำได้อย่างที่บอกไว้ในตอนแรกจริงๆครับ
เราจะชนะ ชนะด้วยรสชาติของเรา เพราะ ว่าจะมีแบบสมุนไพรเป็นเครื่องแกงผสมด้วย เออ
ถูกใจกรรมการแบบเป็นเอกฉันอย่างนี้ก็รับทุนสนับสนุนชุมชนไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท
วันนี้ไทยรัฐทีวีนะคะ และอบตมหาสนุกขอมอบรางวัลให้กับทีมสีส้ม หมื่น บาทค่ะ พี่ใบเฟิร์นมอบเลย
ช่วงหน้าขอแรงเราจะไปขำกลิ้งกันที่อบตถ้ำรงกับผู้ชายคนนี้ครับโจ๊กโซคู
ใครอยากหาช่วงหน้าห้ามพลาดครับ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

เจาะอีหยุด